ไปดูเหตุการณ์รักกันจนเลือดสาดที่ศรีราชากันหน่อยนะคะ
แฟนกันค่ะสองคนก็อยู่กินกันมาประมาณสองปีแล้วแหละ

เมาเก่งชอบดื่มเหล้าแล้วก็เมาบ่อย

นี่เมาแล้วหาเรื่องแล้วก็ชอบดุดาชอบไล่ฝ่ายหญิงแล้วก็ชอบทำร้ายร่างกาย
ตีกันเป็นประจำฝ่ายชายตีผู้หญิงผู้หญิงก็ตีกลับเหมือนกัน
นี่ล่าสุดไม่ใช่แค่ตีแล้วนะคะ
คว้ามีดเสียบเข้ากลางหลังไปสองแผลค่ะ
นี่ดีนะคะเนี่ยที่ไม่ตายอะค่ะ
กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชานะคะไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้นะคะ
มีบาดแผลถูกแทงเข้าข้างหลังสองแผล
ในห้องพักพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

เขายังคุยไม่รู้เรื่องเลยนะคะยังเมาอยู่เลย
ขนาดโดนแทงเข้าไปน่ะและนั่น
นั่นคือมีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะเป็น
มีแทงลักษณะเหมือนคล้ายกรงเล็บเหยี่ยวอะค่ะ
ปฐมพยาบาลเสร็จเขาก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระราชเทวีศรีราชานะคะ
คนก่อเหตุแฟนสาวนะคะเก็บตัวอยู่ที่ห้องพักชั้นสองร้องไห้ตลอดเวลา
ตำรวจก็ไปสอบปากคำ
คุณติกิติศักดิ์ก็ขึ้นไปที่หอพักนะคะ
ไปพร้อมกับพี่สมชายพี่สมชายนี่เป็นเจ้าของห้องพักค่ะ
พาขึ้นไปชั้นสองไปเจอกับฝ่ายผู้หญิงค่ะผู้ก่อเหตุนี่แหละแฟนสาวอะนะ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าอยู่กินกับฝ่ายชายมาประมาณสองปีแล้ว
ทะเลาะกันบ่อยเลยลงไม้ลงมือกันก็บ่อย
เพราะว่าแฟนหนุ่มมาชอบดื่มเหล้าแล้วก็เห็นว่าแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นผ่านแอปด้วย
ที่ผ่านมาเนี่ยที่เธอไม่เคยไปแจ้งความเรื่องทำร้ายร่างกายเป็นเพราะว่า
เขาตีมาหนูก็ตีกลับถือว่าเจ้ากันไปเธอบอกแบบนี้
ทีนี้เมื่อคืนเนี่ยค่ะ แฟนไปดื่มเหล้าเธอก็ไปนั่งเฝ้า
พอกลับมาถึงห้องเธอบอกให้แฟนเธอไปล้างจานหรือไม่ก็ไปทำกับข้าว
แต่เขาไม่ยอมก็มีปากเสียงกันบอกเธอบอกเธอถูกบีบคอไปสี่ที
ถูกบีบคอหนึ่งทีตีหัวสี่ครั้ง
ว่าเลือดออกแล้วหนูก็บอกว่า แล้วไงอะหนูบอกว่าไม่สนหนูก็บอกอย่างนี้
หนูบอกว่าที่มึงทำกูอะไม่คิดเหรอหนูไม่ยอมถึงเป็นผู้ชายมีมือมีตีเหมือนกัน
คือบอกว่ามึงเจ็บกูเจ็บแฟร์อย่างนี้ค่ะ
อืมอย่างนี้จะเอายังไงต่อคือ
ก็คือ หนูคุยมันแล้วว่าหนูบอกว่า ให้มาจบด้วยตัวเองหนูก็บอกอย่างนี้คือคือเลิกกันค่ะ
ฝ่ายชายเขาบอกว่าก็วันนั้นที่เขาไม่ล้างจานเพราะว่าเขาทำงานมาเหนื่อยแล้วอะ
ทำไมแฟนอยู่ห้องทั้งวันไม่ทำงานทำไมไม่ล้างอะ

สุดท้ายบทสรุปคือสองคนนี้เลิกกันนะคะไปต่อกันไม่ได้
แล้วเจ้าของห้องก็บอกด้วยว่าย้ายออกไปเถอะเดือดร้อนเพื่อนบ้าน